เมื่อวานนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะตำรวจสพบ้านแฮดได้
รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงนะคะเสียชีวิตที่บ้านเลขที่เก้าสิบสามบ้าน
โคกสำรานที่จังหวัดขอนแก่นผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกแทง
ไปครั้งหนึ่งนะคะที่ใต้ราวนมซ้ายแผลหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตเลย
คนแทงไม่ใช่ใครที่ไหนคนในหมู่บ้านเดียวกัน
อยู่บ้านใกล้ใกล้กันนะคะตำรวจจับตัวได้
สุดท้ายล่าสุดนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
สารภาพว่าก็ผู้ตายจะไปแทงแม่ของตัวเอง
ตัวคนก่อเหตุก็เลยไปช่วยก็เลยแทงใส่ผู้ตายไปเลยครั้งหนึ่ง
ผู้ตายก็เสียชีวิตตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ที่บ้านพักเลยค่ะที่หมู่สิบสี่บ้านโคกสำราน
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนบพลอินทมนต์อายุสามสิบปีนะคะ
พ่อของผู้ตายนายคำเบ้าอินทมนต์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าลูกชายที่เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นนุ่มโสดนะคะ
ชอบดื่มเหล้าค่ะปกติจะอาศัยอยู่ที่บ้านกลางทุ่งนา
แต่ก็จะกลับมาเอาข้าวมาเอาอาหารที่บ้าน
กับพี่สาวก็เตรียมข้าวเตรียมอาหารเอาไว้ให้ทุกวัน
จุดที่ลูกชายถูกแทงเสียชีวิตเป็นบ้านโล่งไม่มีคนอยู่นะคะ
ไม่รู้ว่าลูกชายมาตั้งแต่ตอนไหนเพราะว่าครอบครัวออกไปทำธุระข้างนอกกันหมด
พ่อบอกว่าพอกลับเข้ามาในบ้านเจอลูกชายนอนหายใจรวยรินอยู่ที่พื้น
แล้วก็มีแผลถูกแทงที่ใต้ราวนมซ้าย
พ่อถามลูกชายว่าใครทำตอนนั้นลูกชายพยายามจะบอก
แต่คือหายใจรวยรินแล้วอะค่ะก็พูดเบาพ่อบอกไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเป็นคำพูดว่าว่าใครแทงสุดท้ายพ่อก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
รีบแจ้งกู้ภัยปรากฏว่าพอรถกู้ชีพกู้ภัยมาถึง
ลูกชายเสียชีวิตแล้วนะคะครับแต่ว่าหลังเกิดเหตุตำรวจ
จับตัวคนก่อเหตุได้ค่ะชื่อว่านายวัยพฤษพงศิมาอายุห้าสิบปี
เป็นคนที่อยู่ใกล้กันเลยบ้านอยู่เยื้องกับจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เพราะว่าตำรวจไปตรวจสอบในบ้านมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุ
ยังอยู่ในบ้านในวัยพฤษนะคะก็เลยคุมตัวไปที่โรงพัก
สอบเค้นจนนายวัยพฤษรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ก็นำตัวไปทำแผนค่ะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดเกิดเหตุชาวบ้านไปรอดูเป็นร้อยคน
จุดที่ทำแผนคือที่บ้านนะคะซึ่งอยู่เยื้องกับจุดที่พบศพผู้ตาย
บ้านของคนก่อเหตุเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
กำลังเทปูนต่อเติมหน้าบ้านจุดนี้คนก่อเหตุเขาให้การแบบนี้
เขาบอกว่าเขานั่งเทพื้นเกลี่ยปูนอยู่หน้าบ้าน
แล้วผู้ตายก็เดินเข้ามาหน้าบ้านหยิบขวดเหล้าที่ตั้งอยู่บนพื้น
กระดกดื่มหมดขวดเลยค่ะแม่ก็เลยบอกว่าอย่าดื่มแบบนี้มันไม่ดี
แต่ว่าผู้ตายที่ถือขวดเหล้าอยู่เดินไปพูดกับแม่แม่ของคนก่อเหตุนะคะ
บอกว่ากูจะกินแบบนี้กูไม่ได้นั่งกินบนหัวมึงขออภัยนะเขาพูดแบบนี้
จังหวะนั้นเห็นท่าไม่ดีคิดว่าจะมาทำร้ายแม่ก็เลยหยิบมีดปลายแหลมแทงไปครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นผู้ตายเขาเดินกลับบ้านนะคะ ตัวคนก่อเหตุก็เดินเข้าไปในบ้าน
เอามีดปลายแหลมไปทิ้งลงในอ่างน้ำแล้วก็มานั่งทำงานต่อ
จนสุดท้ายถูกควบคุมตัวไปสอบสวนตัวคนก่อเหตุนายวัยพฤษเนี่ยเขาบอกว่า
ไม่ตั้งใจจะแทงให้ตายครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตายเพราะแทงไปคนที่ถูกแทงก็เดินออกไปอะค่ะ
สุดท้ายไปตายอยู่ใต้ถุนเขายืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นอะไรกันมาก่อนนะคะ ย้อนย่านขาแม่ผมหรอกครับผมยังคอยตัดสินใจ ลุยใส่ก้อนนะว่าสิว่าว่าสิว่าตายนะครับผมก็ย่านต่อยเมียผมคือกัน จั่งใดคะจั่งคิดว่าเขาสิฆ่าแม่เรา ด่าเด้ครับผมด่าทั้งคนเมาเหล้ากันมาด่ากับ ยางมาใส่ผมนะครับ อืม ผมก็นั่งเงี้ยพอดีผมก็ เขาก็มีผม
หลังทำแผนเสร็จเรียบร้อยผู้ต้องหาก็ไปขอขมาพ่อของผู้ตาย
พ่อของผู้ตายก็บอกว่าไม่ถือโทษโกรธเคืองอะไร
ส่วนแม่ของผู้ต้องหานางสอนพงศิมาก็ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา
เลยค่ะว่าก็ผู้ตายเคยเมาอารวาสปลาขวดปลาแก้วใส่บ้านของตัวเอง
ตั้งหลายครั้งไม่เคยถือโทษโกรธเคือง แต่ก็ขอร้องให้ตัวลูกชาย
ก็คือคนก่อเหตุเนี่ยนะคะเทพื้นบ้านทำรั้วปูนกั้นหน้าบ้านให้เสร็จ
ที่ต้องเทพื้นบ้านทำรั้วหน้าบ้านเพราะกลัวผู้ตายนี่แหละ
จะมาเมามาอารวาสปลาสิ่งของใส่บ้านเขาอีกอืมลูกชายคนก่อเหตุเนี่ย
ก็เลยลงมือเทพื้นทำรั้วแต่ระหว่างที่เทพื้นทำรั้วนี่แหละ
ผู้ตายมาเมามาแล้วก็อารวาสมาจริงก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
แต่ตำรวจก็ต้องนำตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปล่ะค่ะ
ก็เหตุเกิดมาจากการกินเหล้านะก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่